คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
มีวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีเขาไปดูการแสดงมโนราที่วัดเขาวง
ดูเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปนอนอยู่ที่ขนำแถวข้อไก่ชน
แต่ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนะคะทั้งชายหญิงเลยนะเขาไปจับกลุ่มเหมือนกับจับกลุ่มกันอยู่อะแล้วก็เสียงดัง
วัยรุ่นอายุสิบเจ็ดคนนี้เขาบอกเขานอนไม่ได้ก็เลยเดินไปเตือนว่าเบาเสียงหน่อยจะนอน
แล้วเป็นยังไงล่ะ แล้วก็เดินกลับไปโอ้โหวัยรุ่นกลุ่มที่ถูกเตือนเนี่ยนะไปย้อนไปหาถีบเขาชักปืนยิงใส่เจ็ดนัดน่ะ
โอ้โห อ่า แค่ไปเตือนว่าเบาเสียงหน่อย ถูกถีบถูกยิงใส่ถึงเจ็ดนัดเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังบ้านนะคะที่หมู่สามตำบลกงหราอำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะไปตรวจสอบพร้อมชุดพิสูจน์หลักฐานและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
จุดเกิดเหตุอยู่ที่คอกผสมพันธุ์ไก่ชนนะคะพบศพวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีชื่อว่านายฤทธิชัยสงแทนเป็นชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลกงหรานี่แหละค่ะ
สภาพศพคือนอนตะแคงใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีแดงถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรถูกยิงเข้าที่หัว เจ็ดนัดซ้อน
ครับ เนี่ยแล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนขนาดเดียวกันนี่แหละค่ะตกอยู่เจ็ดปลอกเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
หลังเกิดเหตุสอบปากคำพยานเบื้องต้นเขาก็เล่าให้ฟังว่านายฤทธิชัยผู้ตายเนี่ยค่ะเขาไปดูมโนราที่วัดเขาวงคณะกรรมการวัดจ้างมโนรามาแสดงในงานพระราชทานเพลิงศพอาจารย์พระมหามงคลเจ้าอาวาสวัดที่มรณภาพไป
พอดูมโนราจบก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากวัดไปนอนที่ขนำตรงข้อไก่ชนเนี่ยแหละค่ะซึ่งก็เป็นจุดเกิดเหตุนะ นายฤทธิชัยกำลังนอนอยู่ วัยรุ่นมารวมกลุ่มกันที่ศาลาริมทางแล้วมันอยู่ใกล้กันนะคะกับจุดที่นายฤทธิชัยนอน
วัยรุ่นมีทั้งชายทั้งหญิงอยู่กันเยอะเลยแล้วคุยกันเสียงดังมากนายฤทธิชัยบอกว่ามานอนไม่หลับก็เลยเดินไปเตือนไปเตือนว่าให้เสียงเบาหน่อยเขากำลังนอนเตือนเสร็จเดินกลับไปนอนต่อที่ขนำเท่านั้นแหละวัยรุ่นที่อยู่ในกลุ่มที่ถูกเตือนอ่ะรู้ชื่อแล้วนะว่าใครชื่อว่านายมอสนะเป็นลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยครับเนี่ย
เขาไปเตือนให้เบาเสียงไม่พอใจค่ะเดินตามไปถึงขนำอะเอาเท้าถีบจนเขาล้มไปกองกับพื้น เอาปืนเก้ามิลลิเมตรกระหน่ำยิงยิงใส่หัวไปเจ็ดนัดเลยอะค่ะจนนายฤทธิชัยเสียชีวิตคาที่ยิงเสร็จ กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
พันตำรวจโทธรรมรงค์เกลี้ยงเคล้าพนักงานสอบสวนสภ.กงหราเจ้าของคดีบอกว่าหลังเกิดเหตุได้ไปตรวจสอบไปเก็บพยานในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดแล้วนะคะสิ่งที่เป็นวัตถุพยานต่างๆแล้วก็เรียกสอบปากคำพยานบุคคลในที่เกิดเหตุสอบไปแล้วสองปากเดี๋ยวจะทยอยเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมตำรวจ
บอกว่าได้เบาะแสมือปืนรายนี้แล้วอย่างที่บอกอะค่ะเบื้องต้นรู้ว่าชื่อในมอสเป็นลูกชายผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะแต่ว่าตอนนี้ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนาก่อนเพื่อขอสารอนุมัติออกหมายจับคาดว่าจะออกหมายจับได้เร็วๆนี้นะคะ
ก็เพราะเป็นลูกชายของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่แหละใช่ไหมก็เลยใครเตือนอะไรไม่ได้